ทุกผู้ชมครับท่านผู้ชมยังตามคดีนี้กันอยู่หรือเปล่า
คดีทุจริตเงินอุดหนุนวัดที่เราเรียกกันว่าทุจริตเงินทอนวัดนะฮะ
คดีมันสืบเนื่องตั้งแต่ปีหกศูนย์นะมีอดีตผอสำนักพุทธ
ตอนนั้นที่เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญแล้วตอนนี้ยังหลบหนีอยู่
ใช่ค่ะ มันก็เกี่ยวเนื่องกับวัดหลายพื้นที่นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงทำงานอยู่นะฮะมันมีหลายกรณีด้วยกันนะครับ
และวันนี้ชุดปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ไปที่นครนายก เอาหมายค้นของศาล
บุกเข้าไปตรวจค้นกุฏิของเจ้าคุณแจ็คซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดเขาทุเรียน
เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครนายก แล้วพบอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับ
เพราะว่าหนึ่งในการค้นเนี่ยที่กุฏิของเจ้าคุณแจ็คเนี่ย
เนื่องจากต้องการหาหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในคดีนี้นะครับ
นี่คือตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือว่าปปนะฮะอ่านหมายค้นของศาลจังหวัดนครนายก
ต่อหน้าพระสิทธิวรนายก หรือว่าเผชิญเมืองเกษม
หรือเจ้าคุณแจ็คซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาทุเรียน
เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครนายก
วัดเขาทุเรียนอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะ
คือนี่ตำแหน่งแบบโอ้โหทั้งเจ้าอาวาสแล้วก็รองเจ้าคณะจังหวัด

ตำรวจเนี่ยตำรวจปป
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายของผู้ทำผิด
ทุจริตเงินอุดหนุนวัดของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
แล้วก็ไล่ตรวจสอบยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากการทำผิดนะฮะ

ก็คือมีเจ้าหน้าที่ของสำนักพุทธ
มีผอสำนักพุทธในอดีต
ร่วมกับพระชั้นผู้ใหญ่ในหลายพื้นที่
นำโครงการเกี่ยวเงินอุดหนุนวัดต่างเนี่ย

พอวัดนั้นได้เงินเนี่ยไปขอเงินทอนจากเขา
บอกที่ได้ไปเท่านี้เนี่ยต้องโอนคืนกลับมาเท่านี้
เดี๋ยวต้องไปแจกจ่ายให้กับวัดนู้นวัดนี้ต่อ

มันคือการทุจริตเอาไปใช้กันเองนะครับ
หมายหนึ่งในการตรวจค้นวันนี้ก็คือตรงนี้ครับ
กุฏิของเจ้าคุณแจ็คนะฮะเจ้าวาดวัดเขาทุเรียน
เพื่อหาหลักฐานเชื่อมโยงกับคดี
ไปตรวจสอบในกุฏินี่ฮะ

แล้วมันเจออะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทุกผู้ชมครับ
กุฏิเนี่ยมีตู้เย็นมีตู้ใส่ของ
มีเตียงนอนหมอนหนุนหมอนหนุนสองใบหมอนข้างสองใบ
ผ้าปูผ้าม่านสีชมพูหมด
แล้วไปเจอเหล้าไทยเหล้านอกอยู่ในกุฏิ

ในตู้เย็นมีเบียร์แช่เย็นอยู่กระป๋องหนึ่ง

มีเหล้าไทยเหล้านอกอยู่ข้างนอกด้วยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเจ้าหน้าที่เขาบอก

เจออยู่ในกุฏิของพระเถระชั้นผู้ใหญ่
เป็นถึงรองเจ้าคณะจังหวัดเป็นถึงเจ้าอาวาส

ทีแรกผมยังคิดในแง่ดีว่าเอ๊ะเป็นพวก

อยู่ในตู้ที่ใช้เก็บพวกสบงอยู่บนหัวเตียง

นี่ก็เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจก็เลยนิมนต์เจ้าคุณแจ็คไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองนครนายก
ของกลางทั้งหมดที่ได้จากกุฏิของเจ้าคุณแจ็คด้วย
ทั้งเหล้าทั้งถุงยางอนามัยทั้งเบียร์

คือพระเขาต้องมีแต่จีวอนแต่สบงอะไรพวกนี้อยู่แล้ว

ของเด็กเล็กอะไรพวกนี้เขาอาจจะไว้บริจาคอะไรใครก็ได้เราก็ไม่รู้

เหล้าเบียร์ถุงยางพวกนี้

โอ้โหอันนี้ที่พวกเสื้อผ้า
ก็ไม่ใช่แค่เจ้าคุณแจ็คนะฮะวันนี้เนี่ยที่ตำรวจลงพื้นที่ไปเนี่ย
ที่นครนายกเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจค้นสิบเอ็ดวัดนะฮะ
แยกกันสอบแยกกันตรวจนะครับ

พอสอบปากคำเจ้าคุณแจ๊คและเจ้าอาวาสทั้งสิบเอ็ดวัด
พลตำรวจรีจรุลเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันและปราบรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงแบบนี้
บอกว่าทางตำรวจปปได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหกสิบนาย
เปิดยุทธการล้างบาปปราบอลัญชีทุจริตเงินทอนวัด

กระจายกำลังไปตรวจค้นเป้าหมายห้าจุด
ในพื้นที่จังหวัดนครนายกนนทบุรีและกรุงเทพ
ไปค้นหาไปยึดและอายัดทรัพย์ที่มันเกี่ยวข้องกับการทุจริตและฟอกเงิน
รวมถึงแจ้งข้อกล่าวหาผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีทุจริตเงินอุดหนุนวัด
ของสำนักงานพระพุทธศาสนาระหว่างช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของจังหวัดนครนายก
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่า
นายนพรัชเบนจวัฒนานันท์อดีตผู้มนุยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ผู้ต้องหาตามไหมจับคดีทุจริตเงินทอนวัดที่อยู่ระหว่างหลบหนี
ร่วมกับเจ้าคุณแจ๊ค และเจ้าอาวาสวัดต่าง
ทุจริตเงินอุดหนุนในพื้นที่จังหวัดนครนายก สิบสอง วัด
ในวงเงินหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านบาท โดยหลังจากเจ้าอาวาสแต่ละวัดได้รับเงินอุดหนุน โอ้โห
เฉลี่ยวัดละสองล้านถึงยี่สิบล้านนะคะ จะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับขนาดวัด
แล้วยังไงต่อ ถอนเงินสดออกมาทั้งหมด แล้วเอาไปให้เจ้าคุณแจ็ค ครับ
คือสำนักพุทธโอนให้แต่ว่าคุณต้องถอนออกมาทั้งหมดเนี้ยเหรอ อุ้ย แล้วเอาไปให้เจ้าคุณแจ็ค
หลังจากนั้นทำยังไงต่อ แบ่งเงินเพียงบางส่วน คืนให้กับวัดต่าง อ่า
แล้วก็อ้างว่าจะมอบให้กับสำนักพุทธนำไปบริจาคให้กับวัดที่ยังขาดแคลน
เลยให้ไปแค่บางส่วนไม่เต็มจำนวน ใช่ เขาเลยเรียกว่าเงินทอน คุณได้ทอนมาแค่เนี้ย
เงินที่เจ้าอาวาสวัดเขาทุเรียนรวบรวมมาได้ กว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทนะคะ
แล้วเอาไปแบ่งให้กับนายนพรัชอดีตผอสำนักพุทธอะดูสิคะ
เป็นเป็นขบวนการใช้แบบนี้ก็ได้นะใช้คำพูดแบบนี้ได้เลยนะ
แต่เอาคืนเขามาเอาคืนมาร้อยสิบล้านที่เหลือสิบสามล้านทอนให้เขา
แล้วก็ให้เขาเอาไปพัฒนาวัดอะไรของเขานั่นแหละ
ใช่ค่ะให้เขาแค่นั้น ที่เหลือเป็นร้อยกว่าล้าน โอ้โหตาย

แบ่งให้กับอดีตผอสำนักพุทธด้วย ครับ
จากการสืบสวนพบว่าทั้งสองคนนะคะ
ก็คือเจ้าคุณแจ๊คกับอดีตผอสำนักพุทธเอาเงินไปซื้อที่ดิน
เอาเงินไปซื้อทรัพย์สินเพียบเลยที่ถามว่าเอาเงินไปทำอะไรกันเป็นร้อยล้านเนี่ย
มีหลักฐานยืนยันนะคะทั้งคู่ไปกว้านซื้อที่ดินจากชาวบ้านในจังหวัดนครนายกที่สนิทกันน่ะ
ครับ สามแปลงสิบกว่าไร่ สิบแปดจุดหกล้านบาท แล้วให้ใครครอบครอง
ให้คนในครอบครัวครอบครองค่ะถือกรรมสิทธิ์แทน
เหมือนกับอำพรางปกปิดเอาไว้ใช้ชื่อคนในครอบครัวเป็นเจ้าของที่ดิน

นอกจากการตรวจค้นวัดและที่ดินในจังหวัดนครนายกนะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นบ้านสองหลังของคนที่เกี่ยวข้อง
จังหวัดนทบุรีและกรุงเทพด้วยค่ะ
ได้ นำเงินที่ได้จาก เงินทอนวัดเนี่ยจากการสืบสวนนะครับ
ได้เงินทอนที่งานวัดเนี่ยเอาไปซื้อที่ดิน
บันทึกการตรวจค้นเนี่ยได้พบ ในรายละเอียด
เนี่ยไม่ยังไม่ได้พบของกลางอะไรนะครับแต่พบสิ่งที่ไม่เหมาะสม นะครับ
อยู่ในห้องของน้อง น้องครูแจ็คเนี่ยนะครับเช่นเหล้านะครับถุงยางอนามัย นะครับแล้วก็เบียร์นะครับแล้วก็เสื้อผ้าเด็ก
เด็ก นะซึ่งเจ้าคุณก็อ้างว่า เราเนี่ย เราเนี่ยได้มาจาก คนมาถวายแก้บน
นะครับ ส่วนของยามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของลูกศิษย์นะครับ ส่วนเด็กที่มาอยู่ในห้องเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเด็กที่มาเลี้ยง
อ้างว่าเป็นเด็กที่เอามาเลี้ยงก็เลยมีเสื้อผ้าเด็กอยู่ในกุฏิ
เหล้าเบียร์บอกว่าญาติโยมเอามาถวายเอ๊ะถวายเพื่ออะไร ส่วนถุงยางอนามัยบอกเป็นของลูกศิษย์
โอ้โหแล้วญาติโยมที่ไหนเอาเหล้าเบียร์ไปถวายล่ะคะ
คือคำถามคือว่ามันผิดถึงอาบัติปราชิกอะไรไหมไอ้ของพวกนี้ที่เจอตำรวจบอกมันก็ยังไม่ผิดหรอกทางสงฆ์อะ
ทางกฎหมายก็ไม่ผิดหรอกถ้าคุณจะมีไว้ในห้องของคุณ แต่ในเชิงสงฆ์เนี่ย คนเป็นสงฆ์ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว ค่ะ

ของลูกศิษย์ก็ต้องโยนทิ้งไปอะใช่ไหม
จริงค่ะแต่เรื่องข้าวของอันนี้คือส่วนหนึ่งนะเรื่องสำคัญเรื่องหลักก็คือทุจริตเงินอุดหนุนวัดเนี่ย

ใช่คือเจ้าหน้าที่บอกว่าแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าคุณแจ็คนะคะ
เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเบียดบังทรัพย์เป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริต
เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบร่วมกันฟอกเงิน
หลายข้อหาแต่สุดท้ายคือก็ต้องปล่อยตัวกลับวัดไปนะคะ
ปล่อยตัวไปก่อนแจ้งข้อหาแล้วก็ไปสู้คดีต่อ
เพราะว่าตรวจค้นในกุฏิเนี่ยยังไม่เจอหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แบบชัด
เดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อใช่ไหมไอ้หลักฐานเบื้องต้นเนี่ยมี

แต่เจ้าคุณแจ๊คท่านก็ต้องไปตอบคำถามญาติโยมแล้วล่ะใช่ไหม

หรือว่าสังคมว่าเออไอ้ที่อยู่ในกุฏิของท่านเนี่ยมันเหมาะไม่เหมาะอย่างไร ญาติโยมในพื้นที่จะว่ายังไงกันล่ะเนี่ย เห็นแล้วนึกถึงข่าวไม่กี่วันที่ผ่านมา เจ้าวาดวัดนั้นที่ท่านปวดหัว ใช่ไหม ใช่ไง ที่ต้องใช้ที่รัด ผมของผู้หญิงคาด
ก็เหมือนกันวันนั้นถามว่าเอาผิดกฎหมายอะไรไหมก็
ก็มันยังจับไม่ได้คาหนังคาเขานี่ใช่ไหมเขามีศรีกาอยู่ในกุฏิ
แต่เขาไม่ได้ก็ไม่ไม่เห็นว่าเขาทำอะไรกันหรือเปล่าใช่ไหม

กลับวัดใช่กลับไปที่วัดกลับไปวัดกลับไปกุฏิเหมือนเดิม
เพราะเราตามไปที่วัด ค่ะ แล้วไปเจอเจ้าคุณแจ็ค
คุณธนกรทองคำผู้สื่อข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่วัดเขาทุเรียนที่นครนายกนะฮะ
ก็จะขอพูดคุยกับเจ้าคุณแจ็คซะหน่อย
หลังจากที่กลับมาจากโรงพักเสร็จสิ้นการสอบปากคำ
แต่อันนี้เป็นเป็นสิทธิ์ของท่านอยู่แล้วนะฮะ
ท่านปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ

ส่วนตรงนี้ก็เป็นกุฏินะฮะ จุดต่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้มาตรวจค้น
แถวกุฏิก็จะมีโต๊ะทำงานมีเครื่องสังขทานที่ญาติโยมนำมาถวาย
ส่วนใหญ่ก็จะประดับตกแต่ง
อย่างนี้ในห้องทำงานก็จะเป็นเชิงสีชมพู

นี่นะฮะ ชอบสีชมพูเหรอคะ?

คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าแค่เห็นเตียงนอนก็ไม่เหมาะสมแล้วอะ
ที่นอนอะ ก็ท่านก็เนี่ยฮะมีหมอนสองใบหมอนข้างสองอะไรอย่างเงี้ย
ทุกผู้ชมครับมีมีภาพถ่ายที่ปรากฏภาพถ่ายคู่กับพระชั้นผู้ใหญ่อยู่หลายรูปนะฮะ

มีรองเท้าผู้ใหญ่รองเท้าของเด็กในกุฏิก็เป็นของลูกศิษย
อย่างที่เจ้าคุณแจ๊คบอกอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าท่านบอกกับตำรวจว่าท่านก็อุปถัมภ์ดูแลเด็กไว้หลายคน

เราถามพระลูกวัดนะครับ
พระเนี่ยพระลูกวัดเขาทุเรียนบอกว่า
ก็ไม่ค่อยเห็นมีใครมาหาเจ้าคุณแจ็คนะ
ส่วนพระที่วัดเองก็ไม่ค่อยได้ไปดูเรื่องกิจต่างของท่านเจ้าวาด
เพราะพระก็ต้องทำกิจของพระอยู่ในจุดที่ค่อนข้างไกลจากกุฏิเจ้าวาด
เพราะวัดเขาทุเรียนที่นครนายกเนี่ยมีบริเวณกว้างมาก

คนไปมาหาสู่บ่อยไหมครับ แต่ อาตมาก็ไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่า
มาอยู่แต่บนโบสถ์อะ บอกว่าเป็น
กว้างแล้วอยู่กันใช่อยู่คนละที่คนละทาง

ดูว่ากิจการเขา อาตมาก็อยู่แบบนี้แหละอยู่ตามแบบนี้แหละ เอออยู่ปกติอยู่ก็

แล้วที่วัดนี่มีการจัดงานบุญหรือเรียอะไร ไม่

เคยเห็น ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม ใช่ รู้สึกแปลกใจไหมที่อยู่ดีๆตำ
เช้า พี่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมครับ?

คือเจ้าคุณแจ็คเนี่ยเราก็ต้องแยกกันเป็นส่วนนะ
เอาเสื้อผ้าของเด็กวัยรุ่นหรือว่าเด็กเล็กที่เจอ

เขาก็บอกเขาก็ดูแลเด็กเลี้ยงเด็กเอาไว้
แต่ไอ้ขวดเหล้าขวดเบียร์ ถุงยางอนามัยพวกเนี้ย

ท่านก็ต้องไปตอบคำถามญาติโยมและสังคม ค่ะ
ว่าเหมาะไม่เหมาะอย่างไรหรือว่ามีเหตุผลอะไรยังไงนะครับเหล้ากับเบียร์
ญาติโยมเอามาถวายแล้วมันติดค้างอยู่ส่วนถุงยางอนามัยบอกของลูกศิษย์
ชาวบ้านรอบวัดที่คุณธนกรผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยเนี่ย
ไม่เชื่อว่าเจ้าคุณแจ็คจะทำผิดจริงตามข่าวนะฮะ
ทุจริตเงินอุดหนุนวัดคดีเงินทอนวัดอะไรเนี่ย
เพราะท่านบวชเรียนมาตั้งแต่เป็นเนรนะจนบวชเป็นพระ
แล้วก็ติดตามเจ้าวาดองค์เก่าช่วยงานของวัดจำวัดอยู่ที่นี่มานานยี่สิบกว่าปี
จนได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสนี่รูปตั้งแต่สมัยก่อน
แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนพัฒนาวัดเขาทุเรียนเป็นอย่างดี
ค่ะ ที่เขาสร้างตรงไหนเขาท่านก็ออกมาช่วยออกมาทำอะไรประมาณนี้ แล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยเราตกใจไหม ก็ตกใจอยู่ ตกใจอยู่ ยังปักใจเชื่อไหมกับที่ตำรวจมาจับว่าจะมีเอี่ยวจริง ๆ หรือว่า อาจจะไม่ใช่อย่างที่
คิดว่าท่านเป็น ก็ก็เห็นท่านทำ
นู่นทำนี่เนอะ อืม ส่วนตัวสมถะไหม

ผู้ใหญ่สุภาชัยพรมมาลัย บอกว่าเจ้าคุณแจ็คเนี่ยเป็นพระนักพัฒนานะฮะ
สร้างคุณูประการให้กับวัดแล้วก็ชุมชนอย่างมากมาย
วัดเขาทุเรียนเนี่ย โด่งดังมาได้ก็มาจากการสร้างที่สุดยอดของเจ้าคุณแจ็ค
มีซ่วมติดแอร์ที่ดังระดับประเทศอะ ตั้งแต่ปีห้าสอง ค่ะ
เวลามีข้าวสารอาหารแห้งได้รับบริจาคถวายมาเจ้าคุณแจ็ค
ก็จะเอามาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน นี่เต้นเติ้ลที่วัดก็เป็นสีชมพูเหมือนนะ
หรืออาจจะชอบสีชมพูเนี่ยเต็นต์อะไรก็ชมพูหมดเลย นี่ค่ะ เห็นไหม
อะไรก็สีชมพูหมด ใช่ทุกอย่างเป็นสีชมพู เนี่ยบันไดทางขึ้นเห็นไหมคะ หรือ
เป็นสีชมพู ค่ะ ใช่ไหม อาจจะเป็นมติของวัดเขาหรือว่าเป็นกุศโลบายหรือเป็น
อะไรของวัดเขาหรือเปล่า ว่าเขาจะต้องมีสีชมพูเท่านั้นหรือเปล่า ค่ะ
ถูกฉลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้แหมความจริงวันนี้เราอยากคุยกับเจ้าคุณแจ๊คมากเลย
จริงอยากใช่อยากจะฟังอยากจะฟังคำชี้แจงจากท่านด้วยนะ
ท่านจะได้บอกญาติโยมว่าอ๋อ นี่นะฮะแต่อย่าลืมนะฮะว่าสิ่งต่างๆพวกนี้ จะได้เข้าใจกัน
อันนี้เป็นเป็นเรื่องรองนะ ทั้งเรื่องขวดเหล้าขวดเบียร์ถุงยางอนามัยเนี่ย ค่ะ
คดีหลักที่เจ้าหน้าที่เขามาวันนี้เนี่ยคือเจ้าคุณแจ็คถูกกล่าวหาว่า
ไปร่วมกับอดีตผอสำนักพุทธเนี่ยทุจริตเงินอุดหนุนวัด
ใช่ค่ะ อ่าซึ่งหลักฐานวันนี้ที่เจอที่กุฏิเนี่ย
มันยังไม่เจอหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เลยแจ้งข้อหาไว้ก่อน
ขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านที่บอกกับเราเนี่ยยืนยันว่าเจ้าคุณแจ็คเป็นพระนักพัฒนานะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยท่านมาอยู่ที่นี่เนี่ยท่านทำอะไรให้กับวัดบ้างให้กับชาวบ้านบ้าง
เราเห็นเป็นประจักษ์หลายๆอย่างเลยนะครับว่าตั้งแต่ท่านมาอยู่เนี่ยโบสถ์ก็ยังไม่เสร็จนะครับ
ท่านก็มาสร้างพระอุโบสถจนเสร็จนะครับแล้วก็สร้างคุณูปการให้กับวัด มากมายมหาศาลนะครับ
สิ่งที่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยคือสุดยอดส้วมติดแอร์ระดับประเทศ ท่านก็สร้างด้วยแรงศรัทธาของท่านนะครับเนี่ย
อย่างเฮป้ายเนี่ยคือสุดยอดส้วมปีหกสองปีห้าสองเนี่ยนี่คือรางวัลระดับประเทศ
ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเราในฐานะที่เราเป็นชาวบ้านวัดเขาทุเรียนคนหนึ่ง
เรื่องส่วนตัวอะไรของท่านเนี่ยคือเราไม่ได้มาสัมผัสตรงนั้นเลย
ไม่ได้รู้เลยว่าท่านมีพฤติกรรมอะไรยังไงนะครับ ไม่มีไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นครับไม่เห็น แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรม แบบนี้ อ่าปฏิบัติการวันนี้ที่นครนายกนี่วันนี้ สิบสอง วัดใช่ไหม สิบสอง วัดนะฮะไม่ใช่ ใช่ค่ะ
ที่นี่วัดเดียวนะครับ ครับ นะคะ ก็รอฟังคำชี้แจงจากเจ้าคุณแจ็คอยู่นะคะ เผื่อมีอะไรอยากจะชี้แจงเพิ่มเติม ครับ